ดูกระฉับกระเฉงและกระชุ่มกระชวยมากๆเลยเป็นครูพละแต่ทำไมแบบ คำว่าคุณครูคิดว่าน่าจะ

อ๋อสองสีหมายถึงว่าควรจะอายุเยอะกว่านี้ไหมคะ
หรือว่าไงทำไมยังดูอ่อนกว่าวัยอยู่เลยเป็นครูแล้วเหรอ?

ลูกศิษย์ที่สอนเป็นนักเรียนชั้นอะไรฮะ

ช้อปปิ้งเก่งไหมครับ ซื้ออะไรเป็นส่วนใหญ่ครับ นิดหน่อยครับ
ส่วนใหญ่ก็พวกโฟมล้างหน้า โฟมล้างหน้าใช่ไหม
มาอย่างนี้เตรียมตัวยังไงมาบ้างเพื่อจะคว้าเงินแสนของเราไปให้ได้
ทำการบ้านมาก่อนครับวันนี้จะต้องเอาเงินแสนกลับบ้านแน่นอนครับ

พี่เป๊กจะไม่ให้คุณบิ๊กดรีมโดดเดี่ยวพี่เป๊กมีตัวช่วยให้ค่ะ
และตัวช่วยผู้ทรงภูมิของเราค่ะวันนี้มาแล้วค่ะ
คุณพี่ตีดอกสะดาว
ค่ะผู้ช่วยผู้ทรงภูมิของเรา
ทรงภูมิ ทรงภูมิไหนครับไม่ใช่ทรงภูมิธรรมดา
สองเงินทรงสารพระภูมิด้วย

นี่ได้ข่าวว่าเป็นอะไรนะ คุณครูสอนพละ

ภาระเมีย ภาระเมีย

คุณบิ๊กดีมถนัดไหมคะคุณบิ๊กดีมไปอยู่ข้าง
คุณค่ะรู้จับเอวด้วยคุณคะคุณพร้อมใช่ไหมคะ
ถ้าผมงัดข้อชนะเอาเงินแสนกลับบ้านไปเลยไปเลยได้ไหมครับ
คุณคะ ถ้าคุณชนะเต็มที่

คำถามข้อแรกถามคุณบิ๊กดีมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

จังเลย

นี่ทุกวันนี้ไม่มีแรงเดินแล้ว
เพื่อนกินแรงโดนเพื่อนกิน
แรง โอ้ย ไม่ได้นะไม่ได้งี้ต้องเตือนกันหน่อยแล้วนะโรเบิร์ต ใช่ไง

นี่ยอดขายไม่เท่าไหร่หรอก

เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เหรอ ใหญ่ไม่ใหญ่

ซ่าไม่ซ่าแต่เป็นฟองแม่

แต่พี่ จะมีปัญหากับผมหรือเปล่า

อย่ามองโบพี่เคยโกมาก่อน

อ้าวถามโกไหน

ด่ากับคนอื่นได้แต่กับพี่
พี่บอกคำเดียวว่าอย่า ไม่กล้าหรอก

กับพี่ผมไม่กล้าหรอกจริง

ถ้าอยากนองเลือดต้องอีกที

เฮ้ย อย่านะเว้ย
นี่น้ากูไม่เหมือนใครนะเว้ย
มันดึงเป้ากางเกงไอ้บอล

โอ้ยอย่าทำผมเลยผมเลยผมเลย

แถวบ้านผมนี่ไม่มีใครกล้ากับผมเลยนะ

เขาสงสารผมเขาสงสารผม

ทวงหนี้ใครก็ไม่ได้เลยอะ
โหดก็แล้วใจดีก็แล้ว

คือเก็บเงินกู้ให้เฮียตีใช่ไหมเนี่ย

พี่พอจะมีอะไร ทานไหมครับ

มันฝรั่งเส้นเล็กราคาไม่แพงมีตังค์ไหมเนี่ย

ไม่แพงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของพี่ดีกว่า
นี่มันฝรั่งสไลด์
อันเนี้ย เก็บไว้กินได้นานๆ
เฮ้ยนี่อร่อยหวานนี่มันหวานแล้วก็ถูกด้วย

คาถูกที่สุดครับ คำถามข้อแรกของคุณบิ๊กดรีม
ไม่รู้ว่าจะตอบถูกหรือสะดุดตั้งแต่ข้อแรก
ตอนนี้พักก่อนสักครู่เดียว